ต่อความคืบหน้าเหตุระเบิดป่วนกรุงกันหน่อยนะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปสอบปากคำผู้ต้องสงสัยในพื้นที่ภาคใต้ด้วยตัวเอง
เดี๋ยววันนี้จะมีการแถลงข่าวด้วยนะครับ
ส่วนล่าสุดนะฮะมีการไปพบระเบิด power bank ซุกในร้านขายเสื้อผ้าแถวประตูน้ำครับ
เมื่อวานนี้นะฮะตำรวจกลุ่มงานเก็บกู้และตรวจสอบ
ที่ตกอยู่หลงเหลืออยู่ที่ร้านค้าย่านประตูน้ำ
เพราะว่ามีการแจ้งมาจากเจ้าของร้านบอกว่า
เมื่อคืนของวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมา

ขณะที่ตนเองและลูกจ้างกำลังเคลียร์สินค้าเพื่อเก็บร้าน

ใครเป็นเจ้าของไหมถามไปถามมาก็ไม่มีเลย
จนนึกได้ว่าเอ๊ะมันลักษณะมันเหมือน คล้ายๆกับระเบิด คล้

มันมีเหตุการณ์เพลิงไหม้เกิดขึ้นหลายจุดในประตูน้ำอะนะ

คาดว่าน่าจะเป็นระเบิดเพลิงที่คนร้ายตั้งเวลาเอาไว้เอาไปซุกเอาไว้ต้องการจะให้มันเกิดเหตุ

ก็เลยมีการเก็บกู้ไปแล้วก็เก็บลายนิ้วมือแฝงไป

ไปหาบุคคลต้องสงสัยด้วย
ก่อนหน้านี้รวมทั้งห้างแถวปฐุมวันอีกสองจุด

หลังพบผู้ต้องสงสัยวางเพลิงในแต่ละจุดนั้น
ไปเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดป่วนเมือง
ซึ่งผู้ต้องสงสัยอาจจะใช้ระเบิดเพลิงไปวางตามจุดต่าง
เพื่อทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ

เดินทางลงไปที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ไปถามผู้ต้องสงสัยสองคน
คือนายวิวดันมหะแล้วก็นายลูไอแซงแงครับ
ซึ่งมีหมายจับเป็นหมายจับสารจังหวัดนราธิวาส
จากเหตุการณ์รอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดสืบความมั่นคง
บนถนนสายสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดหมู่เจ็ด
จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม

ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับ

หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะฮะแล้วก็คุมตัวได้บนรถโดยสารที่แยกปฐมพรที่ชุมพร จากการติดตามจากภาพวงจรปิดแล้วก็นำตัวไปสืบสวน
พบว่ามีประวัติเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดที่อำเภอรือสอด้วย นอกจากนี้ยังมีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยเหตุระเบิดกรุงเทพได้อีก
ผลที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้ายาลาด้วยเช่นกัน
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอันนี้เป็นภาพที่มีการคุยกันกับผู้ต้องสงสัย
บอกว่าหลังจากสอบถามจากผู้ต้องสงสัยแล้ว
เดี๋ยวจะแถลงความคืบหน้าทั้งหมดในวันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่กรุงเทพมหานคร
ส่วนการออกหมายจับผู้ต้องหาที่ไปร่วมกันก่อเหตุ
มีบรรยายงานว่าฝ่ายสืบสวนได้ร่วมกันรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพียงพอแล้วครับ
ในการเสนอขอสารออกหมายจับได้จำนวนหนึ่ง
ทั้งที่ป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติสองลูก
อาคารบีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะสองลูก
หน้ากองบัญชาการกองทัพไทยสองลูก
สำนักประหลัดกระทรวงกลาโหมหนึ่งลูก
หน้าตึกมหานครและใต้สะพานลอยทางขึ้น
รถไฟฟ้าช่องนนทรีย์อีกจุดละหนึ่งลูก

และก็มีอนุภาพมากน้อยเพียงใด
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้น